มีเหตุสลดเกิดขึ้นที่สุพรรณบุรีนะครับ
เมื่อชายหนุ่มคนหนึ่งได้คลุ้มคลั่งยาเสพติดนะครับ
แล้วก็ระแวงว่าแฟนสาวที่เป็นแม่ค้าขายขนมหวานที่ตลาดสามชุก

ใช้ปืนยิงเสียชีวิตในบ้านพักนะครับ

ช่วงเย็นของวันที่ สิบเก้า พฤศจิกายนที่ผ่านมา
ตำรวจสพสามชุกได้รับแจ้งเหตุยิงกันมีผู้เสียชีวิตหนึ่งราย
ภายในบ้านแห่งหนึ่งที่ห่างจากตลาดสามชุกเพียงสองกิโลเมตร

ตำรวจพบศพนางสาวชะนัดดาสุจิตรานุภาพหรือเจ๊มน

แม่ค้าขายขนมหวานในตลาดสามชุก

นอนเสียชีวิตอยู่บนที่นอน
ส่วนมือปืนผู้ก่อเหตุคือแฟนนุ่ม
ที่คบหากันมา ห้า ปีอย่างนายพัชระกวางดอน
หรือที่ชาวบ้านในสามชุกเรียกกันในชื่อของดงย่านยาว

และนำร่างเจ๊มนตรวจพิสูจน์การเสียชีวิต

โด่งและเจ๊มนเพิ่งเดินทางกลับจากกรุงเทพ
โดยมีเพื่อนของเจ๊มนติดรถกลับมาด้วย
โด่งได้อ้างว่าจะขอแวะเอาของสำคัญที่บ้านยาย
แต่ของสำคัญที่ในโด่งอ้างกลับเป็นปืนขนาด เก้า มิลลิเมตร
เมื่อปืนอยู่ในมือในโด่งเดินปรีเข้ามาหาแฟนสาว

โด่งด่าทอพร้อมทำร้ายเจ๊มนโดยเชื่อว่าแฟนสาวปันใจให้ชายอื่น
ขณะที่ทางด้านของเจ๊มนไม่ทันได้พูดตอบโต้ใด
เพราะนายโด่งตัดสินใจลั่นไก่ปืนถึงสามนัด
เจ๊มนนอนจมกองเลือดและเสียชีวิตในเวลาต่อมา
การยิงน่าจะยิงจากสูงลงต่ำ
แล้วก็กำลังนั่งเล่นโทรศัพท์
ทางด้านของนางประสิทธิ์ศรีนุษนารถยายของนายโด่ง
ที่นั่งอยู่หน้าบ้านในตอนนั้นตกใจจนเป็นลม
เพราะเสียงปืนที่ยายได้ยินไม่ใช่การยิงปืนขึ้นฟ้าเหมือนทุกครั้ง
เพราะครั้งนี้นายโด่งกลับลั่นไก่ปืนใส่แฟนสาว
หลังสิ้นเสียงปืนในโด่งตั้งสติได้
รู้สึกผิดและหวังยิงตัวตายตามแฟนสาว
แต่ยายประสิทธิ์ศรีเข้าไปห้ามไว้
ก่อนที่นายโด่งจะอาศัยจังหวะที่ทุกคนแจ้งตำรวจหลบหนีไป
ข้อมูลสำคัญคือในโด่งติดยาเสพติด
และเคยถูกดำเนินคดีหลายครั้ง
ส่วนปมเกิดเหตุทุกคนเชื่อว่า
โด่งเกิดภาวะจิตหลอนจากฤทธิยา
จนเป็นเหตุของการบันดาลโทษะ
ยายก็เห็นปืน มันวางปืนไว้ยายก็รีบวิ่งเอามาให้น้าน้าของไอ้โด่งอะ อืม
ก็หนีไปเลย ก็มันก็กอดร้องไห้เอาปืนมา บอกดงจะไปกับเจ๊มนดงจะไปกับเจ๊มน เขายุ่ง
ยายก็ไม่รู้ว่ามันไปยังไงไปไหน

แต่เราก็เหมือนแบบ
ไม่ได้อยากรู้เรื่องส่วนตัวเขาเยอะ
ขณะที่ทิศทางของการปิดคดีนั้น

ได้ปูพรมออกไล่ล่าทุกตารางนิ้วของจังหวัดสุพรรณบุรี และพื้นที่รอยต่อ

ผู้ก่อเหตุจะหนีออกจากเขตพื้นที่จังหวัดสุพรรณบุรีไปแล้วก็ตาม

คดีนี้จะใช้เวลาในการไล่ล่าตัวในโด่งไม่นาน
เพราะผู้ต้องหาไม่ได้มีทรัพย์สินใด

วัชรพงษ์ชัยงามถ่ายภาพ

ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน